My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับ

พร้อมปราบทุกปัญหาและปัจจนากับทุกเรื่องวุ่น

โอ๊ยแน่นอนเลยว่าวันนี้เป็นวันที่สดใส
เพราะว่ามันเป็นวันอังคารวันเกิดของกาวเองวันอังคารนั่นเองนะคะ
เพื่ออะไรที่จะพูดไปนี้เพราะว่าเราทำตัวให้เราสวย
และเคล็ดลับความงามต่างเนี่ยกาวจะนำมาบอกคุณผู้ชม

เหรอเอามือไปไว้ข้างหลังทำไมเอามือไปไว้ข้างหลังทำไม

ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือทำไม
โอ้โหนี่ช่วยเอามือแบบว่าไม่กล้าเอามือตัวเองด้วยซ้ำไป
คือกว่าจะเดินทางระหกระเหินมาถึงที่นี่เนี่ยนะ
ประจันบานกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมามากมาย

ขึ้นรถลงเรือนะต้องไปคว้าจับเอาราวกระไดไต่ขึ้นข้าม

ลอยอะไรอย่างเงี้ยมือไม้มันจะไปติดความสกปรก

ก็ต้องบอกว่าทุกที่ที่เราไปทุกภาษณะที่เราไปแตะต้องมันเป็นของสาธารณะ

เพราะฉะนั้นเราเป็นคนรักความสะอาด
เราไม่ต้องการจะให้เชื้อโรคมาแปดเปื้อนโดนมือเราใช่ไหมคะ
เราก็เลยใส่ถุงมือออกจากบ้านมาเลย

เชียร์ลีดเดอร์รุ่นใส่ถุงมือสีขาวอะ ใช่ไหม?

ต่ายเหรอ ใครเนาะตาเจตาเจ เออเอางี้เข้าใจพี่ท็อปเหมือน อุ้ยตั้งอุ้ยเพลงใครหนอด้วยนะ

หรือว่าไม่รู้ว่าบางทีห้องน้ำอย่างนี้มันก็ไม่มีที่ล้างมือบ่อยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องวันนี้เนี่ยนะรับรองเลยว่าปัญหานี้หมดแน่
นอนค่ะเพราะว่าถุงมือนี่นะโยนโยนไปเลยโยนโยนโยนทิ้งโยนโยนเอาอีกโยน โยนทิ้งโยนทิ้งไปเพราะว่า อ้าวน้องกาวมีของมาฝาก แล้วยังไงต่อ

พูดเลยว่าเป็นเจลล้างมือแบบพกพา

ที่สะอาดหมดจดทุกที่ที่ต้องการความสะอาด
สะดวกสบายรับรอง

แม่บ้านติดเรท
ช่วงแม่บ้านติดเรท
วันนี้เรามาเริ่มที่เจลล้างมือตัวแรกกันเลยคุณพี่

ตัวนี้เลยคุณพี่นี่เลยค่ะ
เจลหลากหลายกลิ่นหอมแบรนด์ยอดฮิตของสาว
ใช่เลย เหมือนขนมเลยอะรูปทรงเนี้ย นี่

คุณสมบัติของตัวนี้หลักหอม
แน่นอนเลยต้องฆ่าเชื้อโรคได้

หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็มือไม่แห้งมาก
ไม่แห้งมากเพราะปกติที่แบรนด์อื่นนี่คือเวลาเราใช้แล้วมือแห้ง

ใช่แล้วมีกลิ่นหลากหลายกลิ่นนะเรียกได้ว่าเป็นสิบสิบกลิ่นเลยนะคะ
องุ่นองุ่นอันนี้ก็น่าจะแอปเปิ้ลนะ
ใช่ คือแบบว่าทุกวันเราไม่แบบไม่ซ้ำกลิ่นอะอ่าล้างได้ล้างได้ทุกวันเลยนะคะ นี่ก็สตรอเบอรี่เนาะ
พูดเลยนะคะกลิ่นหอมมากด้วยนะคะ

ตายแล้วพร้อมจะรับแหวนแต่งงานนะ

กลิ่นนี้นี่เป็นไงเดี๋ยวดมกลิ่นแล้วเป็นไงรู้สึกไงหอมไหม สดชื่น อะ กระปรี้กระเปร่า หอมเหมือนน้ำหอมอะ มันเป็นความหอมแบบน้ำ

เออเป็นผลไม้ดูเป็นธรรมชาติ ใช่ไม่เหมือน

ในวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเจลมือสะอาดขนาดพกพานะ
เพราะว่าทุกๆวันนี้เนี่ยเวลาที่เราไปที่อาคารสำนักงานหรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะคะ
มักจะมีเจลนะคะที่ใช้ในการทำความสะอาดมือเนี่ยวางเอาไว้นะคะเพื่อให้เราใช้นะ
แต่ว่าเจลเหล่านั้นเนี่ยนะคะเป็นเจลธรรมดานะคะไม่มีกลิ่นหอมนะคะไม่ดึงดูดใจสาวๆอย่างเรา
เรานะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงเจลล้างมือขนาดพกพาแล้วหอมด้วยนะคะ
เป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย
นะคะ อยากจะให้คุณดูเข้ามาใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ว่าที่ตรงเนื้อเจลเขาเนี่ยนะคะ จะมีเม็ดบีดเล็กๆด้วยนะ
ที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคให้กับเรานะทำให้มือสะอาดแบคทีเรียก็ตายนะ
แล้วที่สำคัญนะคะยังมีกลิ่นหอมสดชื่นติดมือของเรายาวนานอีกด้วยค่ะ
มาทดสอบกันเลยนะคะ เพราะตอนนี้พิมอยากรู้เต็มแก่แล้วค่ะ
ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกหลังจากที่ดมแล้วยังไง
เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นกลิ่นผลไม้หรือเป็นกลิ่นดอกไม้หรือกลิ่นอะไรนะคะ

พิมเทลงบนฝ่ามือนะคะ โดยที่ในการใช้แต่ละครั้งเนี่ย
ก็ไม่ได้ต้องใช้ในปริมาณมากมายนักนะคะ ประมาณ สักเท่านี้ก็เพียงพอค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะก็ ถูลงบนมือสังเกตนะคะว่าจาก
ที่เป็นเจลเจลเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้กลายเป็นลักษณะของน้ำแล้วเลยนะคะ พิมจะ ถูแบบนี้
หมุนวนเพื่อให้เม็ดบีดเนี่ยแตกนะคะ แล้วก็ฆ่าแบคทีเรียนะคะ ที่อยู่บนมือของพิมพ์

หลังจากที่เทเจลลงนะคะ แล้วก็เริ่ม ทำความสะอาดเนี่ยนะคะ เย็นวาบเลยนะคะ
บนฝ่ามือแล้วก็หลังมือด้วยนะคะ
หลังจากที่เรานวดเขาเสร็จแล้วนะคะโปรดสังเกตว่า แห้งนะคะ หายไปหมดเลยนะคะ
เม็ดบีดก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ แสดงว่าแตกตัวไปหมด
แล้วก็มือพิมพ์ตอนนี้เนี่ยนะคะ อยู่ห่างจมูกพิมพ์เนี่ยประมาณ หนึ่ง ฟุตกว่านะ
แต่จะบอกว่าได้กลิ่นหอมที่แบบเป็นกลิ่นหอมสดชื่นมากๆเลย
สำหรับขั้นตอนต่อไปในการทดสอบนะคะ

จะแค่ให้ความรู้สึกของพิมมาตัดสินนั้นมันคงไม่พอนะคะ
พิมเตรียมนี่ค่ะ กระดาษซับมันมาด้วยนะคะ
เพื่อที่จะลองซับดูเลยนะคะทั่วฝ่ามือแล้วก็หลังมือของพิมนะคะ
ว่ามีความชื้นหรือความหนึบหนับหรือความมันนะคะค้างอยู่บนมือบ้างหรือเปล่าค่ะ
แห้งมากๆค่ะ แต่ว่ากลิ่นหอมนะคะ ยังคงติดแน่นนะคะ อยู่บนมือของพิมพ์ค่ะ เป็นไงล่ะเห็นไหมป้าพิมพ์เลิศมาก เนาะ เออ เออนะ เออใช้แล้วมันแห้งบึ๊บเข้า
ไปในผิวเลยอะ แต่ผิวไม่แห้งจนเกินไปคือ ใช่ยังชุ่มชื้นอยู่ ใช่ ยังชุ่มชื้นอยู่ บำรุงด้วยบำรุง recheck ให้เรานะคะว่าคราบสกปรกทั้งหมดนั้นมันจะหมดไป แต่ผิวพรรณเรายังชุ่มชื่น ใช่ ใช่แล้วค่ะพูดเลยค่ะว่าเลิศมากๆเลย อันนี้ที่คิดว่าดีแล้วเนี่ยยังอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งคิดว่านี่ดีที่สุดเรายังมีอีกหนึ่งตัวค่ะ

แต่ตอนนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันใหม่ค่ะ